ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งที่กำแพงเพชรนะฮะ
ต้องบอกว่าเธอโชคร้ายมากเพราะว่าขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้าน
ทำงานโรงพยาบาลเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล

อืมคือทำร้ายจนน่วมอะจนบาดเจ็บนี่แบบหนักอะ
ถึงขั้นสาหัสอะ ปรากฏว่า ไอ้คนที่มันมาทำร้ายเนี่ย
พอมันทำร้ายเสร็จมันทำท่าทางเหมือนกับว่าเฮ้ย
ผิดตัว เออคือเหมือนกับด่าเหมือนผู้ชายด่าผู้ชายด้วยกันอะ
เพราะเธอใส่หมวกกันน็อกไง ใช่พอเธอถอดมาเป็นผู้หญิง
ตอนที่ถูกทำร้ายเสร็จแล้วนะแล้วมันก็แบบทำท่าทางเหมือนกับแบบ
ถูกทำร้ายแบบหนักนะครับ ทางญาติเขาต้องเอาภาพมาลง สังคมออนไลน์นะครับ
โพสต์เอาไว้นะเพื่อที่จะได้ช่วยกันเรียกร้องความเป็นธรรมจับกลุ่มตัวคนร้ายด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกวันที่สิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
แถวแถวบ้านเกาะสบ้าในพื้นที่หมู่สี่ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
หญิงสาวคนนี้ฮะ ท่านผู้ชมครับ
เพื่อให้ตำรวจช่วยติดตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
บอกว่าลูกสาวของเขามีอาชีพเป็นผู้ช่วยพยาบาลของโรงพยาบาลกำแพงเพชร
ถูกคนมาดักทำร้ายร่างกายระหว่างขี่จักรยานยนต์กลับบ้าน
ในพื้นที่บ้านลานหินหมู่สี่ตะบลหนองปริง
โดยวันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

แล้วก็ได้พบกับนางสาวสายจิตเสจิระ
ชื่อเล่นชื่อปลาอายุสามสิบปีผู้ได้รับบาดเจ็บ
รอดตายมาได้แบบ ปฏิหารอะนะ
เล่าว่าคืนนั้นกำลังเดินทางกลับบ้าน
หลังออกเวรที่โรงพยาบาลประมาณเที่ยงคืน คือดึกอะ ค่ะ
เธอก็ขี่จักรยานยนต์กลับบ้าน
ซึ่งออกเวรมาแล้วขี่จักรยานยนต์กลับบ้านเนี่ยนะ
ปรากฏว่าระหว่างทางที่เธอขี่ไปก็ไปเจอผู้ชายสองคน
จอดรถจักรยานยนต์อยู่แถวบริเวณจุดที่เป็นทางโค้ง
เธอก็ขี่รถแซงรถของผู้ชายที่จอดอยู่ไป
ก่อนจะมีหนึ่งคนลงมาจากรถ มายืนกลางถนนขวางหน้ารถของเธอ
เธอกำลังจะแซงหลบอะนะเนี่ยฮะภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าพอมาจอดมาขวางเธอเนี่ยเธอก็ต้องจอดรถไง
แล้วไอ้สองคนนี้มันก็รุมทำร้ายเธออย่างโหดเยี่ยมนะฮะ
คือทำหลายอย่างนะครับ เธอก็ใช้ไหวพลิบในช่วงเวลานั้น
แล้วก็ยังพอตั้งสติได้นะครับเพราะว่าตอนนั้นหลังจากที่ถูกทำร้ายไปอะนะ
เธอก็ตอนที่ขี่ผ่านเธอบอกว่าเธอก็ไม่ชัดอะแต่รู้สึกว่ามีอะไรฟาดที่ใบหน้า ค่ะ
ฟาดเข้าที่ใบหน้าทั้งที่เธอใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบนะแต่รับรู้ได้ว่ามันมีเลือดไหลออกมา
แล้วคนร้ายก็ฟาดซ้ำอีกเธอยกมือขึ้นมารับจนมือเนี่ยเป็นบาดแผลฉีกขาด
คนร้ายตะโกนด่าด่าแบบเหมือนกับผู้ชายด่ากันนะ
เธอตัดสินใจขี่รถไปจอดหน้าบ้าน แล้วก็ถอดหมวกกันน็อกออก
พอถอดหมวกกันน็อกออก คนร้ายมันเหมือนกับผงะที่เห็นเธอเป็นผู้หญิง
แล้วพังงะออกไปนะครับ เธอก็ คิดว่าคนร้ายที่มันพังงะออกไป
แล้วก็ขี่รถหนีไปเนี่ยเชื่อว่ามันต้องทำร้ายผิดตัว
ตอนนั้นเรารู้สึกชาแขนแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราโดนอะไร
เราคิดว่ามันอาจจะโดนไม้หรืออะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบได้ยินเสียงเขาตะโกนด่า
อันนี้เราก็คิดในใจแล้วว่ามันคงต้องตีผิดคนแล้วแหละ

เขาด่าเราอย่างเงี้ยเหมือนด่าผู้ชายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย อืม

เราก็เลยหักรถลงข้างทางตรงที่ว่ามีหน้ามีบ้านคน
คือตอนนั้นทำไมเราถึงเลือกหักรถข้างทางตรงจุดที่มีแสงไฟถูกต้องไหม

กลัวเขาซ้ำกลัวเขาเอาเราตายไง
ก็คิดว่าเราเป็นผู้ชายเพราะว่าการแต่งตัวเราไม่เหมือนผู้ชาย
แต่ตอนนั้นนอนลงไปแล้วกับพื้นไง
ก็คือเหมือนมันยืนบนหัวเราเราก็แหงคอแล้วเราก็ถามพี่ตีหนูทำไม
ว่ามันก็มันก็ซ้อนท้ายแล้วมันก็ทำท่าจะบิดหนีก็เลยบอกพี่กลับมาช่วยหนูก่อน

เราจะแต่งตัวจะเซฟตรงที่ว่าเราจะแต่งตัวเหมือนผู้ชายหน่อย
เพราะว่าหนูกลัวที่แบบว่าจะมีกรณีดักคมขืนอะไรอย่างนี้
เพราะว่ามันเคยมีมาก่อน
พอเราแต่งตัวเหมือนผู้ชายอย่างนี้มันก็เลยแบบเหมือนไปใหญ่
พอเรานั่งนั่งขับรถแบบคือหลังคล่อมให้มันออกเหมือนผู้ชาย
แล้วแบบเสื้อผ้าที่เราใส่มันก็คล้ายๆเสื้อช็อปของเด็กเทคนิค
คือแต่งตัวให้ลักษณะเป็นผู้ชายเพราะว่าต้องเลิกงานกลางดึก
กลัวว่าเดี๋ยวมันจะเห็นเป็นผู้หญิงแล้วจะดักข่มขืนไง
แต่ทีนี้ตอนที่ถูกตีเข้าไปแล้วพยายามถอดหมวกกันน็อกออกมา
แล้วคนร้ายมันเห็นว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยเธอบอกว่าเธอยังบอกคนร้ายนะ
บอกว่าคือยังไงช่วยเอาตัวส่งโรงพยาบาลหน่อยแต่มันหนีไปเลยนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ยังไปคุยกับผู้ที่เห็นเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ
ยังจุดเกิดเหตุเลยนะฮะซึ่งได้เล่าให้ฟังบอกว่าคืนวันนั้นเนี่ย
แม่ของเธอได้ยินเสียงเหมือนกับมีรถล้ม แล้วได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง
เธอก็เลยเรียกให้แฟนขับรถออกไปดูพบว่าผู้เสียหายนอนล้มอยู่กับรถจักรยานยนต์ริมข้างทาง
สภาพแบบอิดโรยเลยนะครับแล้วก็พูดว่าไม่ไหวแล้วช่วยพาไปหาหมอหน่อย
ก็เลยเรียกรถกระบะที่ขับผ่านมาพอดีให้ช่วยกันนำตัวไปส่งโรงพยาบาล
ส่วนพ่อของผู้เสียหายนะคะคุณพ่อสมบัติก็พาทีมข่าวไปดูที่จุดเกิดเหตุด้วยค่ะ
บอกว่าถนนตรงนี้เนี่ยเปลี่ยวนะคะ
ไม่มีไฟส่องสว่างตลอดเส้นทางคือไม่มีไฟเลย
แล้วก็ชาวบ้านก็บอกว่าเส้นทางนี้เคยมีกลุ่มเสพยาเสพติด

ก็เลยมั่นใจว่าที่ลูกสาวถูกทำร้ายน่าจะเป็นการทำร้ายผิดตัวแน่
เพราะลูกสาวไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อนค่ะ คิดว่าไอ้คนที่มันจะทำเนี่ยมันต้องการเอาชีวิต
เจ็บถึงขนาดนั้นแล้วคนเจ็บมันต้องซ้ำแล้ว ถ้าไม่ถอดหมวกตายเลยนะถ้ามองไม่เห็นว่าถ้าเกิดเป็นผู้ชายนี่ไม่เป็นผู้หญิงใช่ไหมไม่มีเสียงมันผมไม่ยาวลงมาก็ซ้ำตายเลยนี่ไม่มีการซ้ำ
ไม่มีการทำก็จะมาฆ่ากันได้ไง

พันธุ์ตำรวจรีสุวิทย์พิษอ่อน
บอกว่าอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่
ว่าในวันเวลาเกิดเหตุใครใช้เส้นทางผ่านจุดตรงที่เกิดเหตุบ้าง
ตำรวจบอกว่าคดีนี้ก็ค่อนข้างลำบากพอสมควร
เนื่องจากว่าผู้บาดเจ็บน่าจะถูกทำร้ายผิดตัว
ก็เลยไม่มีข้อมูลที่จะไปเชื่อมโยงกับคนก่อเหตุนะคะ
ตำรวจก็ต้องลงพื้นที่หาข้อมูลเพิ่ม
ยืนยันว่าตำรวจจะพยายามอย่างเต็มที่
เพื่อตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดนะคะ อืม